เนี่ยนิดเดียวในชีวิตเปลี่ยนนะฮะเหมือนกับเต่าหน้ายักษ์เนี่ยครับ
เมื่อวานนี้ท่านคงเห็นภาพกันไปแล้ว ขี่จักรยานยนต์เป็นรายเดอร์ ค่ะ
ขี่จักรยานยนต์บนทางเท้า นี่พนุ่มคนนี้เข้ามาซื้อของ
เดินออกมาเอี๊ยดนี่ แทบไม่ทัน ค่ะ
เขาก็ต่อว่าต่อขานไปเต่าหน้ายักษ์นี่แทนที่จะสำนึกผิด
ย้อนกลับมาใส่เลย ถอดเสื้อแจ็คเก็ตของรายเดอร์เลย
แล้วใส่เขาเลยเตะตัดขาใส่เขาเลย แล้วเต่าตัวเบลเลอร์เลย
ผู้เสียหายตัวเล็กกว่าเยอะ ค่ะ เขาไปแจ้งความเลยนะฮะ
แจ้งความเลยนะครับเพราะว่าเนี่ยโอ้โหแล้ว ใส่เขาไม่ยั้งเลยอะ อืม
ท่านผู้ชมครับ นายบุญยฤทธิ์ทองเอี่ยม ฉายาเต่าหน้ายักษ์
เพราะเขามีรอยสักที่ใบหน้าเนี่ยเหมือนกับรวดลายของยักษ์เลยล่ะ ค่ะ
นี่นะฮะอายุยี่สิบปีนี่ล่าสุดนี่คือเอกสารของทางบริษัท
โรบินฮูดนะครับรายเดอร์ดังเจ้าหนึ่งนะฮะ
เพราะว่าเขาใส่เสื้อของโรบินฮูด ออกหนังสือชี้แจงว่า
เต่าหน้ายักษ์คนก่อเหตุไม่ได้เป็นรายเดอร์ในระบบของโรบินฮูดนะครับ
แต่เอาไอดีของเพื่อนไปขี่รับงาน นี่ทางบริษัทได้ปิดระบบถาวรของผู้ให้ยืมไอดีแล้ว ค่ะ
และได้ฟ้องร้องดำเนินคดีทางกฎหมายกับเต่าหน้ายักษ์และเพื่อนที่เป็นเจ้าของไอดีแล้ว
โอ้โหนี่โดนทั้งคู่เลยนะฮะ ใช่ค่ะไม่ให้ใช้ไอดีนี้แล้วเลย

ขณะเดียวกันทางโรบินฮูดบอกว่าจะไปเยี่ยมผู้เสียหาย
และจะช่วยเหลือเยียวยาต่อไปนะครับแม้ว่าจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรง
แต่เห็นว่าเออมันก็สืบเนื่องจากนี่แหละจากเต่าหน้ายักษ์เขาเอาไอดีเพื่อนมาขี่
แล้วก็มีเหตุตรงนี้ ขณะเดียวกันนะครับนี่ฮะคนเจ็บก็คือ
คุณอิสราราชทองหลังอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นบนทางเท้าที่ปากซอย
สายไหมเจ็ดสิบแปดในกรุงเทพเพจสายใหม่ต้องรอดก็มาดูแลเรื่องคดีความให้นะครับ
เมื่อวานก็พาไปแจ้งความนะฮะวันนี้พาไปที่กระทรวงยุติธรรม
ไปยื่นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการขอรับสิทธิ์จากกองทุนยุติธรรม
ในฐานะที่ตกเป็นเหยื่อทางคดีอาญา แล้วก็ขอให้มีการผลักดันแก้ไขกฎหมายเพิ่มโทษ
ผู้ฝ่าฝืนกฎหมายจราจรและฝ่าฝืนการขับขี่รถบนทางเท้า
ให้เข้มข้นจริงจังมากขึ้นด้วย คนเจ็บเนี่ยคุณอิสราบอกว่าเมื่อวานนี้
คนก่อเหตุคือเต่าหน้ายักษ์มาขอโทษ ถ้าท่านยังจำได้ เขามาขอโทษนะ
แต่คุณอิสลาบอกผมยังติดใจ รู้สึกว่าเขาไม่ได้สำนึกผิดเลย

หรือว่าไปให้ข่าวหรือบอกกับตำรวจเนี่ย

เนื่องจากก็พยายามเบรกแล้วเบรกไม่อยู่

พอด่าทอต่อว่ามาก็เลยโมโห
อะไรประมาณอย่างนี้ซึ่งความจริงแล้วคุณอิสลาบอกว่า

มาด่าทอต่อว่ามาทำให้เขาโมโห

ไม่ยอมความและขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เขาขอโทษครับ ก็มีขอโทษสังคมแล้วก็ขอโทษทางผม ก็ประมาณนั้นครับ เขาเขาอ้างเหตุผลอะไรนะ เขาบอกว่าผมไปหาเรื่องเขา

ผมไป กระชากคอเสื้อเขา

แล้วก็แสดงความจริงใจกว่านี้

ยังออกแนวโทษผมอยู่ว่าผมผิดครับ ไม่ไม่กังวลครับ ติดใจครับ
ไม่ยอมความครับ อ้าวส่วนเต่านะฮะในเต่าหน้ายักษ์นะครับ

คุยด้วย นี่เขาบอกกับคุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเรานี่อายุเพิ่งยี่สิบนะคุณเขียนมาสอนนี่ฮะเขาบอกว่าเขาสำนึกผิดแล้วจริงๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขารู้สึก ค่ะ
สำนึกผิดจริงๆแล้วตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไงต่อกับชีวิตด้วย หนึ่งตกงาน รถถูกยึด คู่กรณี ค่ะ

แล้วเพื่อนของเขาก็เดือดร้อนไปด้วย

เพราะต้องหาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว
ส่งให้กับลูกมีลูกสองคนเป็นฝาแฝดนะอายุห้าขวบ
ตอนนี้อยู่กับภรรยาเก่าต้องส่งให้นี่นะทุกเดือนละสี่พันบาท
ตอนนี้เต่าหน้ายักษ์บอกผมมีเงินติดตัวไม่ถึงพันบาท
ถ้ายังไม่มีงานทำไม่ได้งานสงสัยอยู่ได้ไม่ถึงห้าวันแน่
ไม่รู้จะเอาอะไรกินที่สำคัญคือตอนนี้จะประกอบอาชีพอะไร
สมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับ เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็เนี่ยรอยสกรอยสักเต็มตัวเต็มหน้า โอ้โหคนจำได้หมดแล้วตอนเนี้ย
ถูกต้องที่สำคัญนะฮะคุณสุชาดาถามว่าโอ้โหทำไมศักดิ์อะไรเยอะแยะเนี่ย
เขาบอกเขาเป็นสิทธิ์มีครูศักดิ์กับพระอาจารย์ที่วัดย่านอ่อนนุษย์
ส่วนที่คิ้วเห็นเป็นคิ้วแบบยักษ์กับหนวดแบบยักษ

ที่บอกว่าศักดิ์แบบยักษ์คือเขาศักดิ์แบบชื่นชอบจริง
เขาไม่ได้ต้องการทำให้แบบโอ้โหเป็นผู้มีอิทธิพล
น่ากลัวเป็นที่จดจำอะไรในเชิงไม่ดีอย่างนั้นไม่ใช่
ตอนนั้นก็มองพวกเพื่อนพวกรุ่นพี่ว่าเท่ครับพี่

ใช่ครับมันทำให้ชีวิตเราล้มเลยพี่
มันก็แก้ไขไม่ได้พี่เพราะมันสักบนผิวหนังไปแล้ว
ไม่ได้หมายถึงว่าเนี่ยสัญลักษณ์อันเนี้ยคือเฮ้ยกูเจ๋งนะมึงอย่า
ด้วยความชอบส่วนตัวของผมแล้วตกอับมากมากพี่

สักครั้งหนึ่งให้ผมได้ปรับเปลี่ยนตัวเอง
แต่ผมเข้าใจว่าการกระทำมันย้อนกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้พี่
แต่ในวันข้างหน้ามันจะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกครับ
สำหรับชีวิตผมสำหรับตัวผม
ก็อยากจะขอโทษลูกผมเลย
ไม่อยากให้เขามาเจอไม่อยากให้เขามาดู
สิ่งที่พ่อเขาทำผมก็อยากจะขอร้องครับพี่

ว่าอย่ากุเฟสขึ้นมาอย่านี่เลยอย่าเกลียดจังผมเลยพี่
ให้ผมได้ปรับเปลี่ยนตัวเองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองนิสัยตัวเอง
เขาก็ขอโอกาสกับสังคมผ่านมายังทีมข่าวของเรา
ค่ะ แต่นี่ก็ถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับเต่าหน้ายักษ์
เสี้ยววินาทีชีวิตคุณเปลี่ยนไปเลยนะคะ
กับการที่คุณตัดสินใจไปทำร้ายร่างกายคนอื่นแบบนั้น